สมุทรปราการค่ะคุณผู้ชมผู้หญิงวัยห้าสิบสี่ปี
ไปนั่งซ่วมจะปลดทุกข์กลับได้ทุกข์แทนค่ะ
เพราะว่ามีงูเหลือมโผล่มาจากชะโครก
แล้วไม่หมดนะคะไม่ใช่ว่าโผล่อย่างเดียว
มันฉกที่ก้นแล้วกัดที่มือ

มันก็หลุดออกมาจากชะโครกแบบนี้
โอ้โหต้องระวังกันด้วยนะคะช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนงูเงี้ยวเขี้ยวขอบ
มันอาจจะหนีน้ำมานะคะมาโผล่ที่ชักโครกของท่านได้นะคะ
โดยเฉพาะบ้านใครที่ติดอยู่ริมน้ำอยู่ในพื้นที่ป่าเห็นไหม ครับ โอ้โฮ
เนี่ย ใช่ค่ะมันกัดมือมันฉกก้นนะคะ บาดเจ็บขนาดนี้ฮะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกลางคืนสักประมาณสามทุ่มของคืนที่ผ่านมานะคะ
ที่บ้านหลังหนึ่งที่หมู่บ้านนครทองซอยมังกรนาคดีนะคะ
ตำบลแพร่กษาอำเภอเมืองสมุทรปราการค่ะกู้ภัยก็ต้องมีการปฐมพยาบาล
คุณผู้หญิงที่ได้รับบาดเจ็บเธอชื่อว่าคุณบุญส่งพลายแก้ว
อายุห้าสิบสี่ปีเป็นเจ้าของบ้านหลังจากที่ถูกงูเหลือม
ความยาวสองเมตรกัดเข้าที่นิ้วชี้ข้างขวาแล้วก็ก้นด้วยนะคะ
ขณะที่เธอนั่งปลดทุกข์อยู่ในห้องน้ำคมเขี้ยวของงูค่ะ
ทำให้มีบาดแผลลึกที่บริเวณนิ้วแล้วก็มีเลือดออกจำนวนมาก
ทีนี้เราไปถามคนเจ็บเป็นเจ้าของบ้านคุณบุญส่ง คุณบุญส่งเล่าบอกว่าก่อนเกิดเหตุ
เข้าไปนั่งปลดทุกข์ในห้องน้ำชั้นล่างของบ้านแต่ขณะที่สายยางฉีดชำระล้างเนี่ย
กำลังจะหยิบมาจู่ก็รู้สึกว่าเหมือนมีอะไรบางอย่างมากัดที่ก้น
แล้วนิ้วชี้ข้างขวาก็โดนเหมือนโดนกัดอะค่ะ ครับ
นิ้วชี้ข้างขวาที่จับสายฉีดคุณพอก้มลงดูตกใจค่ะ
งูเหลือมงับติดอยู่ที่นิ้วจึงดึงมือออกมาจากงูเหลือมนะคะ
แล้วงูเนี่ยมันก็ติดขึ้นมาจากชะโครกด้วยก่อนที่จะสะบัดจนหลุดแล้ววิ่งหนีออกไป
ขอความช่วยเหลือจากคนในครอบครัวทีนี้กู้ภัยก็ต้องมีการช่วยเหลือเธอเบื้องต้น
แล้วรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลเพื่อฉีดยาป้องกันโรคบัตรทยักษ์แล้วก็อาการปลอดภัยแล้วนะคะ
ส่วนงูเหลือมถูกนำไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติค่ะธรรมชาติบ้านเธอเธอบอกไม่เอาแล้วนะ
ครับต้องธรรมชาติไกลไกลหน่อยนะคะบ้านหลังดังกล่าวเนี่ย
คุณบุญส่งกับครอบครัวอาศัยอยู่มานานหลายสิบปีแล้วก็ไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้มาก่อน
ซึ่งช่วงเช้าที่ผ่านมาเธอบอกว่าได้พาครอบครัวไปทำบุญที่วัดแล้ว
เพื่อเป็นการชำระล้างสิ่งไม่ดีที่เกิดขึ้นในชีวิตของเธอส่วนบ้านเลขที่นั้นก็ไม่ได้บอกนะ
แต่คนอยากรู้นะพองูเข้าบ้านนะนะ